คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ไปค้นบ้านดารานะ
เพราะขายยาพลังอึดคุณ
ให้แข็งให้อึดให้ทนให้นานอะไรแบบนี้นะฮะ

หลายคนเห็นพาดหัวข่าวนี้แล้วดาราคนไหนโดนเนี่ยดาราคนไหนโดน

คือตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
นำกำลังพร้อมด้วยสารพร้อมหมายสารจังหวัดพัทยานะครับ
เข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายสองแห่งในจังหวัดชนบุรี
ก็คือหมู่บ้านดูสิตพัทยาฮิวนะครับ
อำเภอบางละมุงแล้วก็หมู่บ้านคูณศุกร์หนึ่ง

ก็ตำรวจบอกว่าเฝ้าติดตามความผิดทางสื่อออนไลน์
พบว่าบริษัทแกรนเจนสิบสี่จำกัด
ซึ่งเป็นของนางสาวพัฒนบรีธีรโชธภูวนัน
คุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมเคยติดตามผลงานของเธอ
เธอเคยเป็นอดีตนางเอกยุค เก้าสิบ นะ
แล้วก็อีกคนนึงคือนางสาววิรันนัทนะฮะเพียรสบายนะฮะ
คือทั้งสองคนได้โฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพและสรรพคุณ
ของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมท่านชายตรามานะอันเป็นเท็จ

หลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร
โดยใช้ข้อความที่เป็นเท็จ
เพราะว่าในข้อความของในอะไรนะผลิตภัณฑ์ อาหารเสริม
เขาจะบอกว่าใหญ่ขึ้นอึดขึ้นแกร่งขึ้นรู้สึกดีขึ้น เนี่ยเขาบอกว่าเป็นโฆษณาอันเป็นเท็จนะครับ จากการตรวจค้นก็สามารถตรวจยึด อืม ค่ะ
ต้องสงสัยได้จำนวนหนึ่งนะครับ
ขณะที่ตัวของอดีตนางเอก
รวมทั้งเป็นผู้จัดให้มีการโฆษณาด้วย
ทางตำรวจจึงส่งควบคุมตัวไว้ที่ตำรวจภูทรปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะครับ
สำหรับคนคนนี้นะคุณนะหลายคนอาจจะเอ๊ะ ดารานางเอกยุค เก้าสิบ เนี่ยเป็นใคร
นี่ฮะพัฒนารีธิรโชธภูวนันนะครับ
ก็เคยมีผลงานนะคุณนะเพราะว่าเคยเป็นนักแสดงที่มีผลงานภาพยนตร์หลายเรื่อง
ส่วนกิฟต์พัฒนารีเนี่ยเคยเป็นดาวมหาวิทยาลัย
และเคยประกวดเวทีเดียวกันกับคุณแพนเค้กเขมมะนิดด้วย
แล้วก็ตอนนั้นนะฮะกิฟต์พัฒนารีเนี่ยนะฮะที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยได้ที่หนึ่ง
แล้วก็เป็นนางเอกละครด้วยนะครับ
คือคุณกิฟต์พัฒนารีห่างหายไปจากวงการบันเทิง

หลังจบมาก็นี่ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจคุณ
ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ช่วงหนึ่งประสบความสำเร็จ
เป็นเหมือนไฮโซเซเลปเลยล่ะ

แล้วก็เคยได้รับรางวัลมากถึงสิบห้ารางวัล

เพื่อพูดคุยเรื่องของการเป็นเจ้าของธุรกิจระดับร้อยล้านเลย
แต่คราวนี้มาเสร็จเจ้าหน้าที่เพราะอะไร
เกี่ยวกับเรื่องของการโฆษณาเกินจริง
เออนะครับทีนี้ก็ต้องมีการยึดผลิตภัณฑ์ไปตรวจสอบกันต่อด้วยนะ